ถึงแล้วค่ะข่าวที่เราโปรยไปตั้งแต่ช่วงต้นเบรก

ก็พยายามที่จะตรวจสอบอยู่ตอนนี้

แต่ว่าทีนี้นะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งธนาคาร
เป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารก็คือสาวแบงค์นี่แหละ

และตัวเองก็ทำงานเรื่องของการเงินมาด้วย

รู้อยู่แล้วถ้าสอบถามอะไร
และสิ่งที่ได้มาจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม

แต่สิ่งที่ทำให้คนเข้าไปดูคลิป
ซึ่งนานกว่า๑ชั่วโมงเป็นล้านคน
เพราะบทบาทของเธอ
ร้องไห้ร้องห่มนี่ครบทีเดียว
ตีบทกระจุยกระจายเลยนะคะ
แต่ว่าคือคลิปทั้งหมดในหนึ่งชั่วโมงกว่านะ
แต่ว่าเราตัดบางช่วงบางตอนมาให้ดูค่ะ

พันตำรวจตรีพันตำรวจตรีชาติชายชัยภูผาครับ
อันนี้อยู่ที่กรุงเทพเหรอคะ
ครับผมอยู่ที่อ่าเป็นสารวัตรประจำอยู่ที่ปอสครับ
ช่วยดูเท่าไหร่นะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ

สบการณ์เนี่ยนะครับซื้อ power bank มาก่อนเนาะเดี๋ยวแบตมันจะหมด

ไม่ได้นะครับผมเนาะ ค่ะพี่
อยู่ที่ตู้กดเงินแล้วค่ะตู้ฝากเงินแล้วค่ะ

ค่ะ เลขอะไรคะ มีกดปุ่มเริ่มทำรายการ

มุดค่ะ อ่าผมผมเริ่มทำรายการครับผม อยู่ลำปางเหรอ
คะ ฮัลโหล
ค่ะ อยู่ลำปางเหรอคะ ขอเชิญหมายเลข A หนึ่งหกเจ็ดที่ ช่องบริการหนึ่งค่ะฮัลโหล ค่ะ ฮัลโหลค่ะ เฮ้ย มันวางเหรอ ฮัลโหลค่ะ ครับครับครับว่าครับตอนนี้หน้าจอขึ้นว่าไงครับผม

ครับอ่าครับผมครับครับตอนนี้ เราบ้าน
เลขที่หนึ่งหนึ่งหกสามประตูม้าพระแก้วเวียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดลำปาง

คะ ครับครับบ้านผมเองครับบ้านผมเองนะ ครับ อ๋อ อุ้ย
พี่ทำอาชีพอะไรอยู่คะ รับเหมาสร้างบ้านนี่
คะ ครับครับ อ๋อครับผม

ลัวจังเลยอะ ครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวนะครับนะ
อุ้ย กลัวคุณเลยคุณจะมากลัวผมทำไม ก็ก็จะมา

ครับผมครับครับ
ขอบคุณสำหรับชื่อนามสกุลเลขบัญชีและที่อยู่ที่บ้านนะคะ

เออ อืม ใช่ ผมยังไม่กลัวคุณเลยคุณจะมากลัวผมทำไมล่ะ ไม่คุย

ข้อมูลที่อยู่นะคะขอบคุณค่ะ เป็นไงล่ะ

ครบที่อยู่บ้านเลขที่รู้หมดเลยทีนี้
และที่สำคัญคือสังเกตตอนแรกที่เขามีการคุยกัน
ตอนแรกมีการคุยกันนะแล้วก็พูดถึงเรื่องของการโอนเงิน
บัญชีของแก๊งคอร์เซนเตอร์เป็นบัญชีของธนาคารสีม่วง

ใช่เขาก็ทำงานอยู่ธนาคารสีม่วงอยู่แล้ว

ก็คือขอเลขที่บัญชีมาขอชื่อมาแล้วเข้าไปดูประวัติเท่านั้นจบเลยค่ะ
ทุกอย่างได้ข้อมูลมาหมดเลยและถามย้อนกลับขึ้นไปด้วย
พี่ใช่คนที่อยู่บ้านเลขที่นี้หรือไม่
ใช่สิครับ เปิดหน้าจอฐานข้อมูลเจออยู่แล้วนี่ครับ
เจออยู่แล้วนะคะแล้วก็ตกใจกันไปแล้วก็พยายามจะพูดเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา
จนสุดท้ายก็ต้องวางสายไป วางสายแทบไม่ทันเลยพี่ชื่ออะไรคะ
รู้ข้อมูลหมดเลยนะคะคลิปนี้จริงแล้วความยาวเนี่ยหนึ่งชั่วโมงกับอีกยี่สิบสี่นาที
ในการตะล่อมตะล่อมแก๊งคอร์เซ็นเตอร์จนได้ข้อมูลมาทั้งหมด
และคนดูเนี่ยผ่านไปแล้วนะคะตอนนี้ยอดวิวหนึ่งล้านกับอีกสามแสนกว่าครั้ง
พนักงานสาวรายนี้นี่แหละค่ะเห็นวิธีการของเธอทั้งหมดนะคะ
คือพูดคุยจนได้ข้อมูลมาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าโดยได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานเช่นกันนะคะ
สายตรวจโซเชียลสอบถามไปเลยค่ะอยากจะรู้จักสาวรายนี้สาวแบงค์รายนี้
ชื่อนางสาวมารีนาแสงฉาย
เป็นพนักงานธนาคารสาขาในห้างสรรพสินค้าแห่ง หนึ่งในราชบุรี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะ พี่
เล่าให้ฟังบอกว่าพยายามพูดคุย
หลอกถามข้อมูลจากคนร้ายให้มากที่สุด
เพื่อให้คนดูไลฟ์ได้ทราบถึงพฤติกรรมของแก๊งคนร้าย

ซึ่งครั้งนี้เธอก็ถูกหลอกว่าเธอไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดียาเสพติด

ตำรวจปศตำรวจปราบรามยาเสพติดนะคะ
ซึ่งที่ทำเป็นแกล้งร้องไห้เนี่ย
จนได้มาข้อมูลทุกอย่าง
แล้วก็ได้แจ้งความส่งให้ตำรวจดำเนินคดีแล้วนะคะ
ส่วนการแพร่ภาพสดไม่คิดว่าจะมีคนดูขนาดนั้น

เพราะถ้าเหยื่อเป็นผู้สูงอายุอาจจะหลงเชื่อได้
เพราะมีการนำเลขบัญชีมาอ้าง
เอากฎหมายมาอ้างทำให้น่าเชื่อถือค่ะ
ถ้าใครฟังอะไรแล้วมั่นใจว่าตัวเอง
ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
อย่าไปตอบอย่าไปทำอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะก็บอกว่าขอตรวจสอบก่อนนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานไหนคะ
เราโทรกลับไปที่หน่วยงานนั้นเพื่อที่จะตรวจสอบเลย
แต่จริงแล้วอยากจะให้ตำรวจนะเอาข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลที่น้องเขาได้เนี่ย
ไปสืบต่อไปตามจับให้มันได้
ที่อยู่ก็รู้แล้วบ้านเลขที่ชื่อเบอร์โทรได้หมดเลยครับ

เขาเคยโทรมาหาคุณแม่ผม
ผมก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องวางไปเลยอย่าไปคุย

นี่แหละค่ะบอกว่าเราถูกรางวัล

คุณผู้ชมก็ต้องรู้แล้วก็ระวังตัวด้วย